เป็นกระแสอย่างต่อเนื่องค่ะหลังพลเอกประยุทธ์ประกาศชัดเจน
เต็มปากเต็มคำแล้วว่าเป็นนักการเมืองเล่นการเมือง
ซึ่งฝ่ายการเมืองก็เรียกร้องเลยนะคะว่าถ้างั้นก็รีบประกาศตัวเป็นรัฐบาลรักษาการไปเลย
นายกก็เลยยืนยันว่าเออแต่ที่เวลาลงพื้นที่ที่ทุกวันนี้ยังลงพื้นที่อยู่อะ
ก็ยังไม่ใช่เรื่องหาเสียงไม่ใช่เรื่องการเมืองนะ
ลงพื้นที่ตามที่เป็นคอรมอสัญจรตามที่นายกพึงกระทำ
ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรที่จังหวัดหนองคายเมื่อวานนี้ค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าการลงพื้นที่ของคณะรัฐมนตรีเนี่ย
คือการติดตามความก้าวหน้านโยบายของรัฐ ฝากข้าราชการทำความเข้าใจ
ประชาชนให้เข้าใจนโยบายและโครงการต่างของรัฐ
ไม่ได้มาหาเสียงไม่ได้มาเพื่อการเมืองเลยค่ะ เหล่านี้นะครับ
ตรงนี้ก็จะบรรจุแผนต่างลงไปในแผนแม่บท

ไม่ไม่ได้มาเป็นการการเมืองนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้ว
เป็นการทำงานของรัฐบาลปกติไม่ว่าจะเวลาใดก็ตาม
ก็มีหน้าที่ในการพบปะเยี่ยมเยี่ยนประชาชน
อย่ามองทุกอย่างเป็นการเมืองไปเสียทั้งหมดนะครับ
ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบตามที่กระทรวงคณะกระทรวงคมนาคมเสนอมานะคะ
เรื่องการยกเว้นค่าธรรมเนียมการใช้ยานยนต์บนทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง
วงแหวนรอบนอกด้านตะวันออกช่วงบางปะอินบางพลี
ในช่วงปีใหม่เขาก็ทำกันเกือบทุกปีแล้วล่ะตอนนี้
เพราะว่าวันหยุดปีใหม่เนี่ยมันไม่ตรงกับปีที่ผ่านมา
ก็เลยขยับช่วงเวลางดเว้นค่าธรรมเนียม
ตั้งแต่เที่ยงคืนหนึ่งนาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมปีนี้
ถึงเที่ยงคืนของวันที่ สาม มกราคมปีหน้า แปด วันเต็ม
จะได้ให้มีการจราจรที่คล่องตัวไม่มีปัญหารถติดหน้าด่านนะคะ
ถ้าจะมาหาเสียงหรือว่าช่วยหาเสียงเลือกตั้ง
นอกเวลาราชการก็ไม่สมควรนะคะ
ประเด็นนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วย
วิศนุสกิดเตือนตู่ไม่ควรไปหาเสียงเสี่ยงผิดกฎหมาย
ส่วนประเด็นการประกาศเล่นการเมืองเต็มตัวของนายก
ก็ทำให้ฝ่ายการเมืองคึกคักสุด

ถ้าอย่างนั้นก็ประกาศตัวเองเป็นรัฐบาลรักษาการเลยสิ
นายจตุรนฉายแสงประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์

การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยจะแสดงให้เห็นเลยนะว่า
พรรคฝ่ายประชาธิปไตยจะชนะการเลือกตั้ง

แล้วก็ย้ำด้วยว่าจะเป็นพักการเมืองแรก

แก้ไขรัฐธรรมนูลที่ไม่เป็นประชาธิปไตย

หนึ่ง ประกาศตัวเป็นรัฐบาลรักษาการ
และสองไม่ควรอนุมัติงบประมาณหรือโครงการขนาดใหญ่
ที่มีผลผูกพันกับรัฐบาลในชุดต่อไป
และควรยืนยันจะไม่ใช้อำนาจมาตรา สี่สิบ
แทรกแซงการทำงานกกตและการเลือกตั้งด้วย

นายอภิษฎเวชชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์

พบปะสมาชิกพักและประชาชนกว่า หนึ่งพัน คน
ที่สหกรการเกษตรคีรีมาศในอำเภอคีรีมาศค่ะ

เรื่องการแก้ปัญหาผลผลิตทางการเกษตร
ทั้งข้าวข้าวโพดมันสำปะหลังอ้อยยางพารา
ซึ่งพักประชาธิปัตย์จะสารต่อนโยบายนี้
เช่นเดียวกันกับนโยบายเรียนฟรี
ที่จะเดินหน้าประกาศเป็นนโยบายหาเสียง

แม้จะทำนโยบายได้ไม่ถูกใจประชาชนทุกคน
แต่ก็ไม่เคยสร้างภาระให้กับประเทศชาตินะคะ
จริงใครอยากตามเรื่องการเมืองแบบแซ่บ